มาติดตามดราม่ามหากราบของครูอ้อยเข็มทิศชีวิตกันบ้างนะคะ
ครูอ้อยเคยเดินทางไปแจ้งความ
เพื่อเอาผิดกับผู้ที่ขู่กันโชคทรัพย
จำนวนสิบเอ็ดล้านบาทนะคะ
และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครูเงาะรสคนนะคะ

บ่อทองจังหวัดชนบุรีพร้อมกับนายชวนรัตนขจิตวงศ์ทนายความ
ด้วยสีหน้าสีตาที่สดใสไม่ได้แสดงอาการเครียดแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเธอเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
โดยได้มีการนำหลักฐานต่างเข้ายื่นฟ้องพันธ์ตำรวจเอกเสมออ่อนมั่ง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ่อทองโดยไม่ต้องการให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพในขณะที่สอบปากคำ
ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงซึ่งในเบื้องต้นไม่ต้องมีการประกันตัว
ต่อจากนี้ก็รอรับการเรียกตัวหากเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
ที่อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบวันก่อนนำสำนวนส่งอายการจังหวัดชนบุรีค่ะ
โดยหลังจากที่ครูง้อให้ปากคำเสร็จนะคะได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
ได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนในครั้งนี้และได้มีการพูดคุยกันตามปกติ
ถึงข้อกล่าวหา สี่ ข้อหา ประกอบด้วย หนึ่ง ความผิดฐานกันโชคทรัพย์
รีดทรัพย์ สาม หมิ่นประมาท และ สี่ นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และพร้อมจะกลับมาอีกครั้งหากตำรวจมีการเรียกตัว
จากตัวเองมีความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์
อีกทั้งยังไม่ได้มีการพูดคุยกับครูอ้อยเข็มทิศชีวิตเป็นการส่วนตัวนะคะคุณผู้ชม
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการออกหมายเรียก
ครูเงาะรสสุคนนะคะให้เข้าไปรายงานตัวเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ครูเงาะเนี่ยไม่สะดวกนะคะเพราะว่าติดภารกิจก็เลยมารายงานตัวในวันนี้แทนนะคะ
หลายคนอาจจะมองว่าเธอเบี้ยวการไปรายงานตัวหรือเปล่านะ
แต่วันนี้เคลียร์ชัดนะวันนี้ไปรายงานตัวแล้วก็พูดคุยกับตำรวจเรียบร้อย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตำรวจต้องการเรียกสอบปากคำเพิ่มเติม
เธอก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ด้วย คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ใช่ค่ะ